เวลาได้ยินเสียงเพลงมันอยากจะหยิบมีดหยิบไม้มาตีคนอื่น อะไปดูกันหน่อยกันแล้วกันค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะเป็นภาพเหตุการณ์วัยรุ่นค่ะ
ที่รุมทำร้ายกันหน้าเวทีคอนเสิร์ตเพลงเพื่อชีวิต ใช่ เพลงเพื่อชีวิตนะ
แล้วทำไมมันถึงไปกระตุ้นให้เกิดอยากจะไปตีคนอื่นอันนี้ก็ไม่เข้าใจนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะแหมตีกันท่ามกลางเสียงเพลง
ในขณะที่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นคนอื่นที่เขามาเพราะเขาอยากจะมาเต้นอยากจะมาฟังเพลง
ก็ทำให้วุ่นวายกันไปหมดทั้งงานนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มของเมื่อวานนี้
โดยเป็นงานคอนเสิร์ตของพี่ปูพงศิษย์คัมภีร์ค่ะ
เริ่มแสดงได้ประมาณสิบนาที
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะมีวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันเป็นช่วง
เรียกได้ว่าตีกันทุกสิบนาทีเลยทีเดียวค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเข้าไปควบคุมตัว
แล้วก็นำตัวเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นที่เนี่ยท้าตีท้าต่อยกันเนี่ย
ไปขึ้นรถผู้ต้องขังนะคะที่เอามาจอดรอและรับตัวไปดำเนินคดี
ข้อหาสร้างความวุ่นวายและทะเลาะวิวาทค่ะก็จับกุมได้ทั้งหมดหกคนค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไประงับเหตุเนี่ยก็พบว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่ง
ถูกแทงไส้ทะลักเลยนะคะนอนเจ็บอยู่บนพื้นหนึ่งคน
แล้วก็ต้องมีการส่งตัวไปโรงพยาบาลด่วนเลยเพื่อทำการรักษา
ล่าสุดคุณผู้ชมคะสุดท้ายวัยรุ่นชายคนนี้เสียชีวิตนะคะ

ทางด้านของเจ้าหน้าที่สภ.เมืองมุกดาหารบอกว่า
ผู้เสียชีวิตนั้นเป็นแรงงานชาวลาวชื่อว่าในไขชัยสอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เขาทำงานเป็นลูกจ้างที่ตลาดอินโดจีนค่ะ
แล้วก็มีการแจ้งให้นายจ้างทราบแล้ว
แล้วก็กำลังประสานญาติให้มารับนะคะ
รับศพกลับไปเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ความคืบหน้าเนี่ยทางคดีตำรวจก็เลยจำเป็นที่จะต้องลงหลักลงไปพื้นที่

แล้วก็ต้องไปตรวจดูกล้องวงจรปิดใกล้เคียงทั้งหมด
ตามหาตัวมือมีดที่ก่อเหตุทำให้ในไขเนี่ยชาวลาวเสียชีวิตนั่นเอง
แล้วก็คืนนี้ยังไม่หมดนะ
คืนนี้เขายังเป็นคืนสุดท้ายของการจัดงาน

นะคะตอนนี้คืนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าวางกำลังแน่นหนาเลย
มาหาหิงกันนะคะก็มีการประกาศแล้วนะคะ
ล่าสุดเขาบอกว่า จะมีการประกาศขอยกเลิกการแสดงในคืนนี้
สำหรับวงดนตรีนี้นะคะที่จะเล่นในคืนนี้เนี่ยแหละค่ะ
อะ ค่ะ เกิดเหตุแบบนี้เนอะ